คุณผู้ชมฮะรอคอยกันมา สามสิบ ปีรู้ไหมเรื่องอะไร

หลังจากลิเวอร์พูลนะฮะหงแดงเนี่ยนะครับไปคว้าแชมป์นะฮะ
ทำลายสถิติคว้าแชมป์พรีเมอร์ลีกมาครองได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
ก็มีคนที่สมหวังและมีคนที่เจ็บใจ
เรือใบสีฟ้าคุณเจ็บใจไหมเจ็บใจ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้นะครับ
นี่คุณเห็นแฟนคลับของหงแดงลิเวอร์พูลไหมนี่ที่พะเยา
นี่เขาไปแห่ฉลองแชมป์กันเลยนะ
กลางแยกกลางอะไรแบบนี้เลย
แต่ทีนี้ก็มีแฟนคลับของอีกฝั่งหนึ่งก็เข้ามาแซว

ต้องให้เขาหน่อยรอคอยมาสามสิบปีแล้วเนี่ย
โอ้โหนั่นนะฮะแต่ว่าทีนี้นะครับก็
ที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำให้ระบายสีฟ้านะเขาก็ต้อง

ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ไม่มีแต่งตัวไม่มีเสื้อไม่มีผ้าพันคอหน่อยล่ะคะคุณไกรสอน

เอาใจช่วยลิเวอร์พูลนะครับแต่ว่าไม่ได้เชียร์แบบเป็นจริงเป็นจังนะครับ

ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะครับจากใจแฟนบอลปีศาจแดง
ไกเซอร์สลาวเทิร์นนะครับไม่ใช่แมนยูนะครับ